ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะมีพระรูปหนึ่งค่ะ
เดินไปตามท้องถนนแล้วก็ไปทุบรถของชาวบ้าน
เสียหายไปหลายคันนะคะซึ่งคนที่จับกลุ่มตัวไว้ได้เนี่ยนะคะ

พยายามใช่ค่ะพยายามที่จะเข้าไปควบคุมสถานการณ์
ไปจับกลุ่มตัวพระรูปนี้ไว้ได้
เห็นคลิปนี้แล้วหลายคนสายหัวเลยเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็มีการโต้เถียงพูดคุยกัน

สุภาพ สุภาพจริงหรือเปล่า มีคำสุภาพทั้งนั้นเลยเดี๋ยวไปดูไปฟังพร้อมกันค่ะ
จากไหนครับหลวงพ่อ หลวงพ่อมา
จากวัดไหน กูไม่มีวัดอยู่บ้านกูเอง เอาถ่ายคลิปมาเลย ถ่ายแล้วใช่ไหม ถ่ายแล้วใช่ไหม เอาเอง เหรอ ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว เดี๋ยวหลวงพ่อตีรถผมมาริออน หลวงพ่อตีรถผมเนี่ย อ่าแล้วอยู่มาตีรถผม เออ กูให้
ครับหลวงพ่อต้องชดใช้แน่นอนครับ แน่นอนอ่า
กูมีเงินให้คุณจะกล้าตีมึงไงครับตีค่อยๆครับ
มันไม่เสียหลายหรอก รู้ไหมถ้าหลวงพ่อไม่ได้เป็นพระหลวงพ่อไม่อยู่ตรงนี้หรอก นี่หลวง
พ่อเป็นพระ แต่เขาไม่เห็นมีใครสึกกูสักที เอา นั่นแหละครับนั่นนะครับ
เอากูสึกให้ได้นะมึงนะครับครับโอเค

ไม่อยู่วัดหรอกอยู่บ้าน เอ๊ะยังไง
แล้วเป็นพระทำไมไม่อยู่วัดนี่เป็นคลิปทั้งหมดนะคะที่ถูกแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
ผู้เสียหายเขาถ่ายคลิปขณะที่พระรูปนี้ใช้ไม้เท้ามาทุบรถยนต์
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ซอยเทพบุรีนะคะชุมชนสร้างแก้วสามเขตเทศบาลอุดรธานี
ผู้เสียหายหลังจากที่เขาถูกทุบรถเสร็จเรียบร้อย
เขาก็ไปแจ้งความไว้ด้วยนะคะที่สถานีตำรวจภูทรเมืองอุดรธานี
เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบควบคุมตัวพระรูปนี้ไว้ได้นะคะ
โดยพระรูปนี้มีป้ายแขวนคอเป็นภาพทหารเห็นป้ายไหมคะ

แต่ไม่ได้เป็นรูปพระนะที่อยู่ที่คอนะคะเป็นภาพของทหารระบุชื่อว่า
ประหลัดอินอินกองหรือจ่าสิบเอกอินอินกอง
ก็เลยสอบถามทราบว่าเดินเท้ามาเองจากอำเภอสร้างคอมจังหวัดอุดรธานี
ไม่มีวัดอาศัยอยู่ที่บ้านของตัวเอง
แต่ว่าอย่างไรก็ตามไม่ว่าอ้างยังไงก็ตามนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวไปโรงพักนะคะ

โดยให้การบอกว่าพระประหลัดอินเคยรับราชการทหาร
ก็เลยมีป้ายเป็นภาพทหารและมีอาการเป็นโรคประสาทมานานแล้ว
รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
บวชจำพรรษาที่อำเภอสร้างคอมคาดว่าญาติคาดนะคะ
คาดว่าน่าจะขาดยาอาการก็เลยกำเริบ
ตำรวจก็นำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีต่อไปนะคะ
ส่วนนายอัธวิทย์ผู้เสียหายคนที่ถ่ายคลิปไว้เนี่ย
เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุขับรถไปหาญาติแต่พบพระยืนอยู่กลางถนนเลย
พร้อมกับชี้ไม้เท้าสั่งให้ตัวเองหยุดรถ
แล้วก็พูดว่าขับช้าหน่อยแล้วก็ด่าเพิ่มเติมมาอีกหลายคำ
ที่แรกนี่นึกว่าพระเมาก็เลยเอานี่แหละโทรศัพท์อยู่ไหน

แล้วก็ถามพระหลวงพ่อหลวงพ่ออยู่วัดไหนยังไง
และยิ่งถ่ายคลิปยิ่งทำให้พระรูปนี้โมโห
เดินวนกลับมาใช้ไม้เท้าทุบรถเสียหาย ค่าซ่อมเนี่ยเขาบอกว่าประมาณ สามถึงสี่พัน บาทนี่แหละนะคะ ซึ่งได้แจ้งความไว้แล้วเพื่อที่จะตกลงกับญาติของพระรูปนี้ให้รับผิดชอบค่า